มาเลยค่ะคุณผู้ชมเสกโลโซกลับมาอีกแล้วนะคะ
สำหรับการไลฟ์เฟซบุ๊คค่ะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ก็จัดให้เป็นแฟนสักหนึ่งทีนะคะเป็นการไลฟ์เฟซบุ๊คค่ะ
แต่ว่านี่ค่ะเราก็เป็นห่วงจริง
ก็เลยถามไปถึงพี่การนะคะอดีตภรรยานั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ก็บอกว่าตอนแรกเห็นก็บอกตกใจนะ

ซึ่งตัวพี่เสกเองค่ะก็ประกาศตอนไลฟ์ไปแล้วนะ
ยืนยันไม่มีการไลฟ์มาราทอนอย่างแน่นอน
แล้วก็ไม่ขอยุ่งกับเรื่องการเมืองอีกแล้วค่ะ
แม่ลุ้นเลยเมื่อเช้านี้ตีห้านั่งอ่าน
คอมเมนต์ไว้นะไหนบอกไม่ไลฟ์
แล้วก็ไลน์ไม่ได้บอกอย่ามาลาทอน
ก็รู้สึกดีนะคะที่แบบแฟนเขาก็เข้าใจว่า
แต่มันดีตรงนึงคือมันไม่มีสารเสพติด
ก็เลยเออโล่งถ้าเกิดมีโอ้โหตาย
ก็คือว่าเขาเป็นไบโพล่าอย่างรุนแรง
ตอนนี้จะเป็นการรักษาโดยการใช้ยาฉีดเดือนละครั้ง
มันก็จะคอนโทรลได้ สามสิบ วัน
แล้วก็ยากินควบด้วยเป็นตัวเดียวกันกับยาฉีด
แต่ว่าเผื่อเราลืมหรืออะไรอย่างนี้ยาฉีดมันก็ยังคงอยู่ไง
พี่เสกออกมาจากโรงพยาบาลก็ใช้ชีวิตแบบปกติ
พาน้องหมาไปอาบนงอาบน้ำนะคะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าผ่อนคลายนะ

ระหว่างไลฟ์สดคนดูเนี่ยเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ
เอาว่าถ้าเกิดว่าพี่เสกเนี่ยไลฟ์เฟซบุ๊คอยู่
คุณผู้ชมก็ไปเน้นให้กำลังใจเขาหน่อย ดีกว่า

ยั่วยุอย่ายั่วยุดีกว่านะคะ